อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อน
ร้อนหนาวกันแล้วค่ะต้องยกมือไหว้ขอฟ้าขอฝน
อย่าเพิ่งตกลงมาหนักมากเพราะตอนนี้กำลังเพิ่งวาน
ปุ๋ยไปข้าวจะได้แตกกองงดงามและดูข้าวดิฉันเขียวขจีดีค่ะ
ฝนดีมันก็ดีแต่ดีมากไปเยอะมากไปก็อาจจะลำบากหน่อยนะคะ
และยิ่งวันนี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนอย่างต่อเนื่องว่า
ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ดังตอนนี้ที่เห็นนะคะ
จากภาพถ่ายดาวเทียมกลุ่มเมฆฝนเนี่ยปกคลุมหลายพื้นที่ทั่วประเทศเรียกได้ว่า
แทบจะทุกอนูรูพื้นที่เลยทีเดียวนะคะก็จะมีทั้งตอนบนคือภาคเหนือภาคกลาง
ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ข้ามคืนมายันเช้านี้เลยนะคะ
ปัจจัยหลักหลักนี่เห็นชัดเลยนะคะก็คือร่องฝนค่ะ
ก็เป็นร่องมรสุมพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ดังนั้นช่วงนี้ก็จะมีฝนตกชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ
อีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบร่วมกันก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
สังเกตจากเส้นสีขาวเป็นลูกศรเนี่ยนะคะเป็นทิศทางลมที่พัดแรง
พัดหอบเอาความชื้นขึ้นไปที่หย่อมฝนค่ะทำให้ทั้งภาคใต้เองก็จะมีคลื่นลมแรงด้วยนะคะ
ดังนั้นแล้ววันนี้ต้องเฝ้าระวังกันจะมีฝนตกต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำ
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนและความชื้นนะคะดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศแล้วค่ะ
พื้นที่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็มีทั้งภาคตะวันออกภาคอีสานตอนกลางภาคอีสานตอนล่างนะคะ
เช่นเลยบึงกาลมหาสารคามหนองคายด้วยนะคะ
ส่วนถ้าเป็นช่วงเย็นค่ำไปแล้วภาคกลางค่ะแถบแถบสระบุรี
อายุทยาสิงห์บุรีรับไปเยอะเลยนะคะ
ฝนตกชุ่มฉ่ำค่ะถ้าหากว่าพื้นที่ไหนต้องการน้ำเก็บน้ำเอาไว้นะคะ
ส่วนทะเลค่ะทะเลอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนอันดามันอาจจะมีโอกาสคลื่นสูงได้มากบริเวณที่ห่างฝั่งออกไป
ระมัดระวังกันด้วยนะคะฝนตกลงมาแบบนี้ส่งผลกระทบกับหลายพื้นที่เลยค่ะ
อย่างพื้นที่นี้นะคะเรานำภาพมาให้ดูโอ้โหเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ
เดือดร้อนไปทุกหัวระแหงกันเลยค่ะเมื่อคืนฝนตกถล่มนะคะ
หลายพื้นที่อย่างที่บุรีรำค่ะทำให้โรงพักบ้านด่านอำเภอบ้านด่าน
น้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมหน้าโรงพักเนี่ยน้ำท่วมสูงเกือบครึ่งเมตร
ท่วมทั้งถนนลานจอดรถแล้วยังไหลท่วมไปถึงบ้านพักผู้กำกับบ้านพักตำรวจด้วย
นายตำรวจแต่ละท่านบอกโอ้โหตั้งตัวไม่ทันเลย
ขนย้ายข้าวของหนีกันไม่ทันก็เสียหายกันไปบ้างอะนะคะ
เพราะไม่คิดว่าฝนตกมาแค่สองชั่วโมงน้ำจะไหลหลากท่วมมาได้ขนาดนี้
ดังนั้นเตือนกันเอาไว้นะคะ พยายามยก ข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้ค่ะ กำลังเคลียร์ครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยพระเนรและชาวบ้านออกมาประท้วงสิคะ
เพราะว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนแบบนี้เช่นกันที่นี่คือวัดป่าธรรมวิเวกนะคะ
น้ำท่วมขังไม่ใช่วันสองวันค่ะยี่สิบกว่าวันแล้ว
ไม่มีท่าทีว่าจะลดลงด้วยนะคะเหตุก็คือว่ามีการปิดทางสาธารณะ
จนน้ำไม่มีที่ไปค่ะน้ำเลยขอพึ่งพระธรรมอยู่ที่วัดแห่งนี้
พระบอกว่าจะออกไปบินทบาทก็ไม่ได้จะเผาศพก็ไม่ได้ค่ะ
เดือดร้อนทั้งพระทั้งผีทั้งคนนี่แหละคุณผู้ชมค่ะแล้วชาวบ้านบอกด้วยนะว่า
พอฝนทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีหน่วยงานไหนช่วยได้ช่วยด้วยนะคะ
ลำบากเหลือเกินกับการใช้ชีวิตอย่างนี้